ไม่พูดถึงนายกรัฐมนตรีก็คงไม่ได้ต้องพูด
จับไม้จับมือกับผู้นำของหลายชาตินะฮะ
แล้วก็ถ่ายรูปกดไลค์กับประธานาธิบดีทรัมป์
เรียกว่าเป็นผู้นำระดับสูงระดับผู้นำสูงสุดของประเทศในแต่ละประเทศมาเจอกัน

โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีก็ไปในฐานะประธานอาเซียนด้วย
เป็นบรรยากาศในการที่จะเตรียมพร้อมเข้าร่วมประชุมกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็พบกับผู้นำจากนานาชาติ
ก่อนที่จะเริ่มต้นประชุมอย่างเป็นทางการ
ก็จะเห็นนะคะว่ามีผู้นำจากหลายประเทศเลย
โดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
วลาดิเมียโปตินประธานาธิบดีรัสเซีย
นายศรีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน
ไปจนถึงผู้นำอังกฤษฝรั่งเศสอินเดียแล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะคะ
ผู้นำบางส่วนเนี่ยก็เข้ามาจับมือ
แสดงความยินดีที่พลเอกประยุทธ์ได้เป็นรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งด้วยนะคะ
พลเอกประยุทธ์ก็ได้พูดสุนทรพฤษนะคะ

โดยชี้ว่ายังไม่มีความแน่นอน
เพราะว่าหลายฝ่ายยังขาดความเชื่อมั่น
ซึ่งจะนำไปสู่ความตึงเครียดทางการค้า
พร้อมได้ย้ำถึงวาระในฐานะประธานอาเซียนของไทย
ก็คือเรื่องของการร่วมมือร่วมใจก้าวไกลยั่งยืน
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังได้หารือทวิภาคีกับผู้นำออสเตรเลีย
แล้วก็ผู้นำญี่ปุ่นด้วย
เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าในการไปพูดคุย
ในการไปประชุมหารือเรื่องของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ
หาลือกับนายกญี่ปุ่นย้ำเรื่องของการเมืองไทยมีเสถียรภาพ
แล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนแล้วก็สารต่อนโยบายอย่างต่อเนื่อง
เรื่องของการร่วมมือเสริมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน
ร่วมต่อสู้กับความท้าทายในอนาคตนะครับ
ต้องรอติดตามการประชุมนี้เพราะว่าถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญนะครับ
ประเทศไทย นายกรัฐมนตรีเดินทางไปในฐานะของ เจ้าภาพในการประชุมอาเซียนนะครับ